ไปต่อกันที่เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งท้องแก่จะคลอดและสามีก็ขับรถพาไป
ระหว่างทางภรรยาทนไม่ไหวครับลูกออกมาแล้วคุณผู้ชม
ออกมาบนรถเลยนะแล้วก็นี่ให้กู้ภัยไปทำช่วยกันทำคลอด
สุดท้ายปลอดภัยนะคนก็ดูอ้าวน้ำหนักเด็กเท่าไหร่ดูซิ
ทะเบียนรถอะไรบอกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวงวดนี้
เผื่อจะได้แบบโชคดีกันอะไรแบบนี้นะฮะเนี่ยก็เป็นภาพของกู้ภัย
สว่างสรรเพชรไปช่วยทำคลอดให้กับนางสาวอัศมาจันปลอดอายุสามสิบห้าปี
หญิงท้องแก่นั่งอยู่เบาะข้างคนขับในรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีดำ
ทะเบียนกไก่ต่อเต่าห้าแปดเจ็ดสามนะฮะชนบุรีอ่า
ชรชบุรีนะครับคือสามีเขาจอดอยู่ริมทางนะฮะ
ห้วยสายใต้ในพื้นที่ของอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
แล้วก็มีตำรวจสพชะอำคอยดูแลเรื่องของการจราจรให้นะครับ
เจ้าหน้าที่เดินทางมาถึงพบว่าทารกคลอดออกมาจากช่องคลอดซะแล้วนะครับ
เป็นทารกเพศหญิงด้วยนะก็ช่วยกันตัดสายสดือ
แล้วก็ล้างตัวให้ทำความสะอาดให้กับเด็กนะฮะ
เบื้องต้นร่างกายสมบูรณแข็งแรงน้ำหนัก สามพัน กรัมพอดิบพอดี
นี่สามพันกรัมนะฮะส่วนแม่เองก็ปลอดภัยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ พาแม่ลูกขึ้นรถไปส่งต่อยังโรงพยาบาลหัวหินต่อไป
จากการไปสอบถามสามีของนางสาวอัศมา
ปวดท้องมากเลยครับจะคลอดอยู่แล้วปวดท้องมากก็
แต่ว่าไปไม่ถึงนะมาถึงจุดนี้ภรรยาก็มีอาการเจ็บท้องอย่างหนักสุดท้าย
จอดข้างทางรีบโทรหา๑เก้า๑
ระหว่างรอเจ้าหน้าที่มาลูกสาวโผล่ออกมาก่อนนะฮะ
น้องอยากจะออกมาลืมตาดูโลกดูสิ จิ้มลิ้มมากเลย
ขาวทีเดียวนะฮะ แรงเชียว
น้องอยากคลอดตรงนี้อืมนะฮะพอมาถึงก็คลอดออกมาแล้ว
ก็เลยต้องเอาผ้าขนหนูไปห่อตัดสายสดือทำความสะอาด
คุณแม่ก็นั่งรอให้ช่วยแบบนี้เห็นหน้าลูกแน่นอนแม่ก็ร้องไห้เนอะ
ใจ นี่อะไรนะ น้ำตาไหลนะ ทะเบียนสิ ห้าแปด
สาม นะฮะ น้ำหนัก สามพัน กรัมพอดี น้ำหนักเท่าไหร่นะ
ชาวบ้านก็มุงดูกันเต็มไปหมดเลยนะฮะโทรเขาบอกว่าให้บอกเลขหนึ่งเก้าหนึ่งด้วย

ก็ต้องบอกหรอกก็ต้องบอกเหรอคะ
ก็ต้องบอกแหละนะฮะเอาทุกเลขขอให้คุณผู้ชมโชคดีแล้วกัน
เผื่อแม่ลูกคู่นี้จะให้โชค วันนี้วันที่เท่าไหร่

วันที่แปดออกวันที่สิบเจ็ดมกราคมเพราะสิบหกนั้นเป็นวันครูเลื่อนไปหนึ่งวันขอให้โชคดีนะครับ